บอลไทยเพื่อคน
ไทย

ตอนนี้เจ้าหนูมหัศจรรย์นะครับอนาคตทีมชาติไทย
นั่งอยู่กับผมแล้วฮะพร้อมกับคุณพ่อด้วยครับ
เจ้าหนูที่ถนัดเท้าซ้ายและสร้างความฮือฮามาก
มีเท้าซ้ายนะฮะช่างทองมาก
เตะเนี่ยแม่นในกระจับวาง
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกับความมหัศจรรย์ของเขา

สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภาสวัตวงศาครับ

โรงเรียนสาธิตมรังสิตครับ
แนะนำตัวอย่างเต็มที่นะฮะนี่คือ warm up นะฮะ

คุณพ่อใหม่นะฮะเป็นอดีตนะฮะกัปตันนะฮะกองหลังทีมชาติไทย
คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับสำหรับแฟนบอลนะฮะชาวไทยนะครับ

เล่นฟุตบอลทีมชาติเนี่ยช่วงปีไหนถึงปีไหนฮะ
เป็นพวกเอเชียนเกมแล้วก็มาชุดใหญ่ช่วง
สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ครับ นะฮะนั่นคือประวัติคุณพ่อย่อๆนะครับ
ที่บ้านเราจะเน้นเรื่องแบบเน้นความใกล้ชิดความแบบเข้าใกล้ลูกให้มากที่สุดนะครับ
ถ้าผมมีเวลาว่างคือหลังจากซ้อมบอลหรือว่าไม่ได้ซ้อมไม่ได้แข่งก็จะพาไปซ้อมบอลจะไปเตะบอลมากกว่าหรือ
จะพาแบบเหมือนใกล้ชิดแล้วก็ที่บ้านเราจะเน้นเรื่องแบบมีสมาคารวะ
เรื่องแบบเรื่องเป็นผู้ให้เรื่องแบบแบ่งปันซะมากกว่าครับ
ก็คือเป็นการสร้างทัศนคติที่ดีที่ดี

ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่โชคดีของผมด้วย
อบเองลูก ก็ ก็ตามพ่อ ตามพ่อด้วย แล้วเวลามาเล่นแล้วมันสนุกใช่ไหม ตอนเล่นครั้งแรกเนี่ยแบบ ใช่ครับ
ชอบเล่นตำแหน่งอะไร ก็ตอนแรกกองหน้าแต่ว่าตอนนี้กองกลางครับ อ๋อทำไมครับทำไมไม่ชอบกองหน้าแล้วล่ะ
คือเขาเป็นคนที่แบบไม่ไม่ชอบอยู่นิ่งเขาจะเวลาแข่งเสร็จหรือว่า
แมทไหนที่เล่นกองหน้าเขาจะมาบ่นแบบป๊าวันนี้ไม่ได้บอลเลย
งั้นผมก็เลยบอกว่างั้นบอมเล่นกองกลาง
กองกลางจะได้บอลบ่อยมากเขาก็เลยน่าจะชอบ จากตรงนี้ครับ อ๋ อ

นะฮะมีอยู่หลังฟิวเจอร์จะไปเจอเขาได้นั่นคือทีมของเขา
จะซ้อมช่วงอังคารพุธแล้วก็เสาร์อาทิตย์ครับ
ไหม ไม่มีครับแต่ว่าเป็นดนตรีครับเป็นกลอง อ๋อ
เห็นเขาตอนเด็กๆเขาจะชอบเอาพวก
เขาเรียกอะไรกระมังอะไรมาตีเล่น

เหมือนจังหวะเขาโอเคครับก็เลยแบบเหมือน
ให้ลองไปตีกองมีมีรุ่นน้องคนหนึ่งครับ
เขาเป็นนักมือกองวงโซคูครับ

ก็เลยซื้อกองมาให้ที่บ้านแล้วก็อาทิตย์หนึ่ง
มามาซ้อมกับครูเขาครั้งหนึ่งครับซ้อมกลองครับ
เรียนดีไหม ก็พอได้ปานกลางครับ

สามครับ ฮะฮะ สาม

นี่คือไม่ดีเหรอนี่คือไม่ดีเหรอ

เรียนดีมากแล้วถ้าเรียนดีดีคืออะไร
ของ warm up สี่

คุณครูก็ออกข้อสอบลำบากเลยนะครับนะฮะ

อาชีพเลยเหรอ?

ก็ไปสนาม

เห็นพ่อกับพี่ๆเขาเล่นก็เลยชอบเล่น

ดือนก็คือหลังจากเดินได้ปุ๊บก็ไปเตะบอลเลย
เพราะว่าอยู่พ่ออยู่สโมสรนั้นสโมสรนี้ก็พาไปด้วย
เพราะว่า ช่วงช่วงที่ เขาเด็กๆช่วงขวบนะฮะเห็นบรรยากาศต่าง
คือจะเป็นช่วงที่แบบผมจะแข่งเยอะมาก

คือแบบไปแข่งมีแทบจะทุกอาทิตย์เลยครับ

ถือว่าเป็นทีมแบบว่าที่เป็นเต็งแชมป์เกือบทุกถ้วยเลย

ใช่ครับก็คือไปดูทุกเกม ก็จะดูทุกเกมแล้วก็ตามไป
นะฮะที่เคยเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยคิดว่าพ่อแม่มีความสำคัญไหมครับ
กับลูกๆในการผลักดันที่จะเป็น นักฟุตบอล ครับ
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับคือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดคือครอบครัวครับ
เพราะว่าพ่อแม่ต้องเป็นจุดเริ่มต้นของลูก
ที่จะผลักดันให้ลูกไปไปสู่แบบเหมือนอย่างคือฟุตบอล

คือพ่อแม่เป็นจุดเริ่มต้นของลูกครับ
สิ่งที่ผมเน้นที่สุดก็คือแบบสนับสนุนเขาทุกอย่างที่เขาชอบอะครับ
แล้วคุณพ่อคิดว่าจะผลักดันเขาไปถึงไหนครับ

ก็คือให้เขาสูงที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ครับ
แต่จะไม่ใช้เส้นสายแน่นอนผมมี

จะจะไม่เอาตรงนี้ไปไปผลักดันเขาคือ

ให้เขาเดินด้วยแบบฝีมือของเขาเองดีกว่า
นะฮะคือเขาเก่งเอง
ไปด้วยตัวเองคือได้ แค่ไหนก็ แค่นั้นครับ ไปด้วยความ สามารถของตัวเอง
มันจะทำให้เขาอยู่ได้นาน
จะได้ อยู่ได้ แข็งแรงครับ ด้วยตัวเองจริงๆ

ทั้งหมดที่คุณใหม่อดีตกัปตันทีมชาติไทย

ก้าวเข้าสู่ทีมชาติไทยด้วยตัวเองนั้น

ที่อยากจะให้ลูกเล่นฟุตบอลไม่มากก็น้อยนะครับ

น้องวอร์มอัพมารายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ทั้งที
ขอวัดความแม่นยำของน้องเขาสักหน่อยดีกว่า
เพราะได้ข่าวมาว่าฝีเท้าของน้องนั้น
แม่นราวกระจับวางเลยทีเดียว
โดยผมและทีมงานได้เตรียมอุปกรณ์รอไว้เรียบร้อยแล้วครับ
และกติกาท้าทายความสามารถของน้องวอร์มอัพนั่นก็คือ น้องวอร์มอัพจะต้องเลือกเป้าที่จะยิงเป้าใดก็ได้พร้อมกับต้องเตะบอลให้โดนเป้าที่เลือกไว้

ก็ได้ขอเทรนและขอลองซ้อมก่อนที่จะเอาจริง

เอาใหม่เอาใหม่วอร์มเอาใหม่ตั้งบอลดีๆตั้งบอลดี

เอ่อเป้ากลางครับ

เอาละฮะมาดูกันนะครับว่าวอร์มอัพ

ว

อีกทีนึง เดียวเกือบ

เห็นได้ชัดเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ สุดท้ายแล้วน้องวอร์มอัพของเราจะทำได้ไหม ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
เล็งดีๆใจเย็นใจเย็น
รอฟังเสียงนกหวีดปี๊ดมันก็ไปนะ

เคี่ยง
เคี่ยง
เคี่ยง
เคี่ยง
เคี่ยง
เย้ โอ้โหภาร

ถามลูกก่อนว่าเขาชอบแล้วก็

นะครับกับรายการของเราเรื่องราวนะฮะฟุตบอลไทยในสนามนอกสนามนะครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวของเรานะครับทาง Facebook

จะเชียร์สุดแรงใจ
เราจะเชียร์บอลไทย
เพื่อคนไทย